เมื่อวานนี้ความคืบหน้าล่าสุดก็คือว่า

ให้คุณก้อยเหยื่อรายสุดท้าย
ก่อนที่จะเป็นข่าวแล้วถูกจับมาไล่มาสิบห้าคดีเนี่ย
เคยนำเสนอให้จริงแล้วอ้างอิงด้วยว่า
นำเสนอให้แบบเป็นผงเพื่อเอาไปใช้ร่วมกับยาเสพติด

อดีตสามีที่ตายไปเคยใช้
และไอ้สายนายอันนี้เอามาจากแด้
เคสนี้อาจารย์ออสออกมาตอบทันทีเลยนะคะว่า

สายนายใช้ร่วมกับยาเสพติดไม่ได้
ใช้เป็นสารตั้งต้นยาเสพติดก็ไม่ได้เหมือนกัน

น่าจะให้ข้อมูลนี้เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นมากกว่านะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
นำผลการตรวจสอบสารเคมีที่ตรวจยึดได้ สองร้อยเก้าสิบหก รายการมามอบให้กับตำรวจ ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะ
ในจำนวนนี้เนี่ยมีสายนายปะปนอยู่จำนวนนึงนะคะ
ส่วนจะเชื่อมโยงกับแอมไหมเนี่ยเดี๋ยวรอให้ชุดสืบสวนตรวจสอบ
ซึ่งการตรวจหลักฐานในรอบที่สามจากบ้านพี่สาวของแอมมีความชัดเจนขึ้นค่ะ
หลังจากที่ตรวจรอบแรก พบว่ามีสารสายนาย
ส่วนประเด็นคำให้การของแอมที่บอกว่าเคยนำเสนอสายนายให้กับคุณก้อย

น่าจะเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นให้ตัวเองพ้นผิดมากกว่า

คิดว่าแอมน่าจะมีที่ปรึกษาที่มีความรู้อยู่ภายนอกให้พูดถึงประเด็นนี้ค่ะ

สายนายไม่สามารถใช้ผสมกับยาเสพติดได้
เพราะสายนายคือยาพิษ

ก็ไม่สามารถนำมาเป็นสารตั้งต้นเพื่อผลิตสารเสพติดได้ด้วย
เพราะกินไปแค่สิบมิลลิกรัมตายแล้วค่ะ
ในในความเห็นอาจารย์ออสเนี่ยคิดว่ามีความพยายามเบี่ยงประเด็น
เพราะฉะนั้นก็ปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่า
ประชาชนท่านใดก็ตามที่ฟังข่าวสารอยู่นะฮะ
กลุ่มไซยานายทุกตัวไม่ใช่ยาเสพติด
อย่าเอามารับประทานอย่าเอามาลมควันแล้วก็เสพนะครับ

มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยท่านเสียชีวิตได้
ซึ่งมีเคสมาแล้วนะครับที่อินโดนีเซียนะฮะล่าสุดเนี่ยเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ย
ก็คือที่ร้านกาแฟเนี่ยก็ใช้สายนายเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ภายในสองนาทีนะครับก็เสียชีวิตได้นะครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าถึงแม้แอมจะไม่ได้สารภาพ
ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคดีของผู้เสียชีวิตทั้งสิบสี่ศพ
แต่การที่แอมบอกว่าเคยนำเสนอสายนายให้คุณก้อย
โจ๊กบอกประโยคนี้เป็นการให้ข้อมูลที่สำคัญมากในเชิงคดีนะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบราม
ก็บอกด้วยว่าวันนี้เดินทางไปที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับพันตำรวจโทวิทูลรังศรีวุฒาพร
หรือว่ารองออฟอดีตสามีของแอม

ช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
โดยการทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย

เอาง่ายทำลายหลักฐานค่ะ ครับ
โดนข้อหานี้นะคะเพราะตำรวจไปพบพยาหลักฐานว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยแอมเดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ของรองออฟ

สงกรานก็คือหลังจากที่ก่อเหตุกับคุณก้อยเนาะ ครับ
พอไปถึงเนี่ยแอมไม่ได้เอาทรัพย์สินคุณ

เอากระเป๋าแบรนด์เนมและทรัพย์สินคุณก้อย

แล้วก็เปลี่ยนใจออกอุบายให้พ่อแม่ของรองออฟอะ
ส่งกลับมาให้ที่บ้านพักของรองออฟที่นครปฐม
พอรองออฟได้ของกลางแล้ว
เอาไปให้แอมที่ท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี

แต่เอาคืนกลับไปให้แอมที่กาญจนบุรี
หลังจากนั้นแอมก็เอาเลยให้น้องสะพ้าย
เวียนไปส่งไปที่นู่นส่งไปที่นี่

ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ส่งให้ที่ว่าเป็นน้องสะพ้าย

เขาบอกเขาไม่รู้ว่าในกล่องพัสดุเป็นอะไร
เพราะมันถูกแพ็คเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
จนกระทั่งมีการให้ข้อมูลกับมูลนิธิวินวินนะคะ

ก็น่าจะได้ตั้งนานแล้วแต่แบบนี้ถือว่าช่วยกันซ่อนเร้นหรือว่าทำลายพยานหลักฐานรองออฟก็เลยถูกแจ้งข้อกล่าวหานี้
ซึ่งเมื่อบ่ายสามโมงที่ผ่านมาค่ะ รองออฟก็เข้าพบพนักงานสอบสวน รับทราบข้อกล่าวหาทำลายพยานหลักฐาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แล้วนะคะ ซึ่งข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่มก็เป็นเคส

ชีวิตที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของมหากราบคดีแอมสายนายนี่แหละ

แล้วก็พาไปห้องสอบสวนชั้นสามของอาคารกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ออฟไม่ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนเลยนะคะ
เพราะว่าสื่อก็ถามว่าเมื่อวานนี้ที่บิ๊กโจ๊กพารองออฟไปคุยกับแอมด้วย
คุยอะไรกันบ้างแอมพูดอะไรบ้างไหม
และประเด็นเรื่องการเอากระเป๋าไปซ่อนทำไมไม่ส่งให้ตำรวจทำไมถึงส่งคืนให้แอม
รองออฟไม่ตอบเลยแม้แต่คำถามเดียวนะคะ
แล้วก็ถูกคุมตัวเข้าห้องสอบสวนทันที
ก็มีพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วก็กองปรับรามร่วมกันสอบปากคำ
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก่อนจะปล่อยตัวกลับไป
เพราะว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วยนะคะ

ป้าเพ็ญเป็นใครยายของแด้ อ่า
ยายของแด้บอกแอมเธออย่ามานะ

อย่ามาใส่ความคนตายป้าเพ็ญไม่ยอม
นะครับเดี๋ยวป้าเพ็ญจะมาหาพี่อุ๋ยเลยนะ

ทำไมถึงต้องมาหามามาผมจะเล่าให้ฟัง
เพลก็คือยายของนายสุธิศักดิ์ภูลขวัญ
หรือว่าแด้นะสามีของแอมหนึ่งในผู้เสียชีวิต

พูดถึงกรณีที่แอมให้การว่า
เอาสายนายเนี่ยของแด้ไปให้
นางสาวก้อยลองใช้ร่วมกับยาเสพติด

บอกนายแด้ไม่รู้จักสารสายนายหรอก

เอาสายนายมาจากหลานของเธออย่าอย่าโยนความผิดให้คนตาย
คนตายออกมาเถียงสู้เธอไม่ได้
เธออยากจะถามแอมว่ารู้จักกับหลานชายมากี่ปี
และแอมฆ่าคนด้วยสายนายมากี่ปีนะครับ
ขอร้องเลยขอร้องอีกครั้งเลยอย่าเอาความผิดโยนให้คนตายครับ
แอมหน่อยว่ารู้จักแด้มากี่เดือน

แล้วจะมาเอาสารจากแม่ได้ยังไง
แล้วก็พูดเลยว่าเอาไปผสมยาอะไร
แม่ไม่ได้เป็นคนไปสร้างยาเสพติดนะ
คนที่จะผสมอย่างนี้ได้ก็คือต้องเป็นผู้ผลิตใช่ไหม

เออแด้ไม่ผลิตและแด้ก็ไม่ได้ติดยาด้วยตอนนี้นะ แอมพยายามเลยที่จะเอาความผิดนะมาโยนให้กระแด้เพราะแด้ตายพูดไม่ได้
เอาละเอาละเอาละคุณผู้ชม ป้าเพ็ญเรียกร้องให้ตำรวจนะให้ความไปทำกับหลานฉันด้วย
แอมจำได้ไหม วันที่มาเอาทรัพย์สินจากหลานชายไปเนี่ยสาบานกับป้าว่ายังไงที่หน้าศาลพระภูมิอะ
อยากจะถามแอมนะนะครับ จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ป้าป้าเพนจะทำไง ป้าจะมาเปิดปากกับภาคภูมินะ อุ้ย
ป้าจะมาเปิดปากกับภาคภูมินะจะมาบอกว่าแอมสาบานอะไรไว้ต่อหน้าครอบครัว
ป้ามาเลยได้ไหมป้าเพน ป้า เพนมา เลยได้ไหมแม่อยากให้ป้าเพนมาจริงๆมาเปิดปากกับภาคภูมิครับ เออจริงๆป้า เพน เคยมาแล้วด้วยเออ